คำพูดที่บอกว่าการได้เพื่อนบ้านที่ดีเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่ง
ยังคงใช้ได้เสมอคุณผู้ชมถูกรางวัลที่เท่าไหร่ครับ
ในการที่มีเพื่อนบ้านเพราะว่าจะให้ไปดูที่จังหวัดนนทบุรี
ครับคุณผู้ชมครับชายอายุสามสิบปีเขาเอาปืนเนี่ย
ยิงใส่บ้านยิงใส่รถยนต์ของเพื่อนบ้าน ได้รับความเสียหายเลยนะครับ ค่ะ
แล้วก็หลังถูกจับกลุ่มตัวเนี่ยเจ้าตัวบอกว่าเมา ไม่พอใจอะ อืม
เพื่อนบ้านเนี่ยนะต่อเติมบ้านนะฮะทำรั้วอยู่ติดกันเนี่ย
ทำไมไม่ไม่บอกนะครับอันนี้เขาอ้างแบบนี้ ตำรวจสภ.รัตนาธิเบศครับ
คุณผู้ชมครับเข้าตรวจสอบเหตุคนร้ายใช้ปืนยิงใส่บ้าน
แล้วก็รถยนต์ได้รับความเสียหายที่เกิดเหตุเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นครับ
ในซอยนนทบุรี สามสิบสาม ตำบลท่าทราย อำเภอเมืองนนทบุรี
ตรวจสอบพบว่ารถกระบะทะเบียนวแหวนงองูสามเก้าเจ็ดหนึ่ง
กรุงเทพมหานครถูกยิงได้รับความเสียหายรอบคัน
และรถกระบะทะเบียนป้ายแดงนะครับสศาลาเจ็ดหกสามห้า
กรุงเทพมหานครถูกยิงบริเวณท้ายรถหนึ่งนัด
ส่วนตัวบ้านมีรอยกระสุนตั้งเจ็ดนัดนะครับ
จำนวนสี่ปลอกแล้วก็ลูกกระสุนนะฮะขนาดจุดสามสองหนึ่งนัด
นายชัดชัยสมพงศ์อายุสี่สิบแปดปีเป็นเจ้าของบ้านให้การบอกว่า
เขากับภรรยาเนี่ยเข้านอนอยู่บนชั้นสอง
ตีสองครึ่งครับมีชายวัยกลางคนลักษณะเมาสุรามาตะโกนด่าทออยู่

จากนั้นก็ใช้ปืนยิงใส่ตัวบ้านแล้วก็รถที่จอดอยู่จนได้รับความเสียหาย

ต่อมาครับตำรวจนำหมายสารจังหวัดนนทบุรี
เข้าตรวจค้นบ้านเลขที่ หนึ่งสามศูนย์ทับหนึ่ง ซอยนนทบุรี สามสิบ

พบนายทัตตพลบุญอยู่อายุสามสิบปี
นอนหลับสนิทอยู่ในห้องนอนครับ
กระสุนปืนสิบเจ็ดนัดซุกซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้า

นายทัตตพลเนี่ยนะฮะนะครับ
ก็รับสารภาพบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาไปงานวันเกิดเพื่อนมาดื่มเหล้าจนเมา
พอกลับเข้าบ้านเนี่ยก็ไปเอาปืนของแม่นะครับ
ออกมายิงใส่บ้านแล้วก็รถของเพื่อนบ้านหลายนัด
ส่วนสาเหตุเพราะว่าไม่พอใจนะครับที่เพื่อนบ้านเนี่ย
สร้างบ้านแล้วก็รั้วใหม่โดยไม่ยอมมาบอกเขาก่อน
ทำให้เขาเนี่ยขับรถเข้าบ้านลำบากนะครับ
ยิงกี่นัด เยอะมากครับจำไม่ได้ครับ แล้วมีแม็กกี่แม็ก มีแม็กเดียวครับ
จำไม่ได้ครับจำไม่ได้จำอะไรไม่ได้เลยแต่รู้ว่ายิง ยิงหมดไหม ยิงยิงหมดก็ใส่ครับ หมดใส่อีกหมดอีกหมดอีกใส่อีกหมดอีกใส่อีก

ก็ขอโทษแล้วก็จะรับใช้สิ่งที่ผมทำทั้งหมดครับ

หลังจากสอบปากคำตำรวจแจ้งข้อหาครอบครองปืนผิดมือ
ยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ทำให้ทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหาย
จากนั้นคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไป
คือมีเพื่อนบ้านนะครับสร้างมิตรเอาไว้ครับ
มีชามแกงสักชามผลไม้ส่งถึงกันบ้าง

อย่างกรณีนี้จะต่อเติมบ้านใช่ไหมครับ
คือต้องไปขออนุญาตจากทางเขตทางอำเภอนะฮะ
แล้วก็ทางเขตทางอำเภอเนี่ยเขาจะมาถามเพื่อนบ้านว่า
คุณเนี่ยตกลงอนุมัติไหม

จะต้องมีการก่อนั่งร้านอะไรขึ้นมา

ฉะนั้นมีเพื่อนบ้านดีเอาไว้เถอะครับ